การจักสานคือการใช้มีดมาผ่าหรือแบ่งวัสดุที่ใช้ในงานจักสานไม่ว่าจะเป็นใบลาน ใบมะพร้าว เพื่อให้เกิดเป็นเส้นบางๆและมีการเหลา การเกลาก่อนที่จะนำมาสานให้เป็นรูปร่าง
โดยงานจักษานของเล่นของคนไทยสมัยก่อน
เป็นการนำวัสดุจากธรรมชาติที่หาได้ในท้องถิ่น
มาจักมาสารให้เกิดเป็นรูปร่างที่เรียนแบบธรรมชาติ
เช่น ดอกไม้ รูปตัวสัตว์
เพื่อใช้เป็นของเล่นที่ให้ความสนุก
ความเพลิดเพลินกับเด็ก

โดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน